ปกติก็เคยเห็นสับปะเรอเผาศพในวัดในเมนถูกไหมคะ
แต่เคสนี้สับปะเหลอฆ่าคนตายคาวัดเลยนะคะ
แล้วเป็นเพื่อนร่วมงานที่รู้จักกันนั่งโก๊งเล่ากันทุกวันเป็นประจำ
เขาบอกบิดเรื่องค่าแรงที่ไปรับจ้างทาสีค่ะ
แต่ว่าแท่งมันก็ต้องเข่าอยู่ละมีดแม่นบ่

เมื่อก่อนผมฟันนะฟันอย่างนั้นฟันอย่างนี้
แต่นี่ผมไม่ได้ฟันผมแทงชึบเดียว
แต่ไอ้ชึบเดียวของคุณเนี่ยปักเข้าหัวใจเขาเลยนะคะ

นี่คือนายบุราณบุริวัลนะคะสับปะเหลอวัยห้าสิบสองปี
ชาวตำบลยางอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
ใช้มีดปลายแหลมแทงเข้าไปที่หัวใจ

ของนายสุดสาครจาบทองวัยห้าสิบเอ็ดปีชาวจังหวัดกาลสินนะคะ
นี่ค่ะเขานอนตายอยู่ตรงสาราอเนกประสงค์ที่กำลังก่อสร้าง
วัดสุจิตารามหรือว่าวัดบ้านหนองแวงนะคะ
หลังก่อเหตุนายบุราณก็ไม่ได้หนีไปไหนค่ะก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ตำรวจมาถึงก็จับตรงนั้นแล้วก็นั่งให้การแบบเมาเมาอยู่ตรงนั้นอะ
คือเขาบอกเขาทะเลาะกับนายสุดสาครเรื่องค่าแรง
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไปรับจ้างทาสีบ้านชาวบ้านมาให้
แล้วนายสุสาครก็ไม่ยอมจ่ายค่าแรงให้เขา
แล้วก็เลยทะเลาะกันต่างฝ่ายต่างก็เมาคุยกันไม่รู้เรื่อง
เขาก็เลยเอามีดทำครัวความยาวรวมด้านประมาณสักสามสิบห้าเซนติเมตรเนี่ย
แทงเข้าไปหนึ่งชึบตายเลยนะคะ
หลังก่อเหตุก็เอามีดไปซ่อนใต้เบาะมอเตอร์ไซค์ห่างจากจุดเกิดเหตุสิบเมตร

แล้วก็ถามว่าแล้วมีดนี่ตั้งใจเตรียมมาก่อเหตุเหรอ

เขาพกติดตัวไว้ใต้เบาะรถตลอดอยู่แล้ว

แบบไหน เออ ข่อยฮู้จักว่าเป็นแบบนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาก็ฮู้จักข่อยเป็นคนนิสัยบ่ดี อืมข่อยก็บอกตรงนี้เท่าไหร่ว่า อืม อ่าเอา โอเคครับเอาไปดูมีดทำไมมีดของกลางไหมไปพัดไปเบิ่งมีดตรงนั้นนะ มันเป็นมีดเล่มนั่นบ่ ดูมีดของกลางไหม ไปล่ะ โอ้ไม่ต้องอายดอก
ด้านพันตำรวจโทภัยทูลมาสมาลัยรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสพบรบือนะคะ
ก็บอกว่านายบูราเนี่ยเป็นสับปะเหลอของวัด
อาชีพเสริมอีกอย่างก็คือรับค่าวัวรับจ้างให้กับชาวบ้านในพื้นที่

นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเขามีมีดพกติดตัวไว้ตลอด

มาอาศัยวัดหลังรับจ้างเกาะสร้างอาคารอเนกประสงค์
ซึ่งเขาก็เคยบวชแล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ด้วย
ที่ผ่านมาผู้ตายกับคนก่อเหตุรู้จักกันเป็นอย่างดี
ก็ทำงานก่อสร้างด้วยกันนั่งดื่มเหล้าด้วยกันก็มาหักกันเรื่อง
ค่าแรงทาสีบ้านเนี่ยแหละ
ลองไปฟังเพื่อนทั้งคู่เล่าให้ฟังนะคะ ผมก็บ่เห็นเหตุการณ์ปานใดดอก ผมหันหลังให้แบบว่าผมสิไปเกี่ยวหญ้าตันหญ้าหันหลังให้นะเขาแทงกัน อ๋อ ทะเลาะกันมาก่อนบ่ ได้ เราคงจะกันเนาะเคยเป็นหมู่กัน เคยงาน นำกัน ภาษีเหตุงานนำกัน แต่ว่า เขา เป็น หมู่กันไปท่าสีน้ำกัน ครับ
ประเด็นที่เถียงกันคือเรื่องค่าค่าแรงแม่นบ่ ค่าแรง ค่าค่าแรงบ่จ่าย ครับ อ่า ครับคุณละเขาแจ้เขาก็จ่ายเอง ก็มีการดื่มนิดนึงแม่นบ่ ครับ พระมหาสุภกิจเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่าทั้งคู่มีปากเสียงกันตั้งแต่เช้าแล้ว
อาตมานี่แหละเป็นคนไปห้ามศึกเอง
พอห้ามเสร็จก็นึกว่าจะแยกย้ายอาตมาก็ออกไปรับกิจนิมนต์
พอกลับมาเท่านั้นแหละอ้าวแทงกันตายซะแล้ว
อาตมาบอกผู้ก่อเหตุกลับ
บอกผู้ก่อเหตุกลับว่าให้กลับบ้านซะอย่ามาเสียงดังอยู่วัดประมาณเนี้ย
อาตมาสิทำงานต่อนะอาตมาสิพาเพิ่นก่อ

เคยเป็นของยีเดียวอยู่แล้วก็เลยสิสั่งมาแล้ว
ตำรวจก็คุมตัวนายบุราณไปที่จุดที่เอามีดไปซ่อนนะคะ
ศพของนายสุสาครเบื้องต้นตรวจสอบดูที่บาดแผลเนี่ย

คนก่อเหตุบอกไม่ได้ตั้งใจฆ่าผมก็แทงไปชึบหนึ่ง
ชึบหนึ่งของเขาเนี่ย แผลลึกสิบห้าเซนนะคะ ครึ่งไม้บรรทัดอะ เป็นยังไง
แล้วกว้างหกเซนติเมตรอะค่ะ
พนักงานสอบสวนก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตตามขั้นตอนค่ะ